กุมภาพันธ์วันมาฆบูชา
ในคืนวันเพ็ญเดือนสามหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ได้เก้าเดือน
พระอรหันต์ที่พระพุทธองค์ทรงอุปสมบทให้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
ได้เดินทางมาประชุมพร้อมกันณวัดเวรุวันโดยมิได้นัดหมาย
ในวันนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
หลักธรรมซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาแก่พระสงฆ์สาวกเป็นครั้งแรก
ในปัจจุบันพุทธศาสนิกชนในประเทศไทยมีเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นที่ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนา
และแม้ว่ากว่าร้อยละเก้าสิบเห็นว่าหลักคำสอนจำเป็นในการดำรงชีวิต
แต่ส่วนใหญ่นำหลักคำสอนมาใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตเป็นบางครั้งเท่านั้น
วันมาฆบูชาปีนี้ไทยรัฐทีวีชวนคุณร่วมทำบุญตักบาตรและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์